แล้วใช่ไหมก็ต้องนอนหลับสิคะคุณค่ะ

แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาแกล้งแบบนี้

โอ๊ยจิตใจคุณพี่ทำด้วยอะไร

เนี่ยใช่ไหม ไม่ต้องมีคำไหนให้สวยหรู

แล้วคุณตดใส่หมา

สะดุ้งเลย คุณลองคิดนะคุณชนะถ้าสมมุติคุณเป็นหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้จบก่อนนะ

สมมุติคุณนอนอยู่คุณนอนเป็นหมา เอา
เอาเป็นว่าคุณนอนอยู่แล้วมีคนมาแกล้ง
แต่ผมได้ยินว่าผมเนี่ยให้สมมุติว่าผมเป็นหมาเหรอ โอเค สมมุติว่าคุณนอนเหมือนหมาตัวนี้
เค อืม เออเออ แล้วมีเพื่อน เดินมาตดอัดหน้าคุณ อาจจะเป็นดิฉัน คุณจะทำยังไงคะ ร้องเพลงอะไร เพื่อนคน นั้นคือใครคะ ร้องเพลงเลย ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ว่า โอ้ยคุณแล้วตดดังจนน้องดุ้งอะ คุณลองดูในคลิปนะน้องตื่นอะ น้องกำลังหลับเพลินๆอะในใจคงคิดว่าแบบ เจ้ามนุษย์เองทำกับข้าแบบนี้ได้เยี่ยงไร จริงค่ะอืม อืม
ไม่ทันได้กัดหรอก มันมึน เพราะว่า เวียนหัว ขมคอ
อะไรอะไรเดี๋ยว พออืดพออม สาหร่าย เหมือนเคยโดนเลยอะคุณมีความรู้สึกมีประสบการณ์

คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ดูก็คือ
เรื่องของสุนัขตัวเล็กตัวน้อยมันเป็นความน่ารักของสุนัขจริงนะ
เวลามันทำอะไรเนี่ยเราก็ดูมันน่า รักดู สนุกไปซะ หมด น่า เอ็นดูค่ะ
แต่บางครั้งบางครามันก็ทำแล้วตั้งใจแล้ว
โอ้โหเห็นแล้วบางทีก็สงสารมันครับ

มาออแออแอคอเคลียร์คอเคลียร์
ก็หมาเด็กอะเนาะใครก็อยากจะเล่นด้วย
แต่ สะพานมีก็ไม่ข้าม
ใช่ถ้าเดินไปอีกนิดจะถึงสะพานแล้วลูก

นี่ยังไม่วัยรุ่นเลยยังเป็นเด็กอยู่เลย
หมาเด็กเหรอหมาเด็กยังใจร้อนขนาดนี้
โตมามันจะนะใจร้อนขนาดไหน

งุ้มกลับเข้าไปกลายเป็นหมา ดั้งหักกระมัง หมาปัก

เป็นการฝึกประสบการณ์แล้วกันนะโตขึ้นจะได้แข็งแกร่ง
แต่ว่าพูดถึงเรื่องของการพักผ่อน
หลายคนก็คงมีวิธีการแตกต่างกันไป นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะ ก็ได้ก็ยังดี
บางคนกินบ้างบางคนเที่ยวบ้างก็แล้วแต่
หรือว่ารวมไปถึงการนอน นอนแบบไหนล่ะ นอนแบบนี้ไหมคะ เออ เฮ้ย ไปอาบน้ำที่ไปไปไปตั้งวัน
แล้วไม่รู้จักทำไรแล้วนอนดังวันนอนได้นอนเหนื่อยนอนดี ถึงควบแล้วนะนี่ถ้า
เป็นเก้งเป็นไรนี่บูดตายโอ่งแล้ว โอ้โห จ้า นอนได้นอนดี อันนี้คือ
แมวตายหรือเปล่าครับ เขานอนเฉยค่ะ
ใช่ค่ะมันนอนยังยืนยันว่ายังนอนอยู่และมีชีวิตอยู่

คือน้ำท่าไม่ยอมอาบนะสามวันสามคืน มาแล้วนะเจ้าของ แบบปลุกแล้ว ยังไงก็ไม่ยอมตื่น เออ เฮ้ย ไป อาบน้ำ ที่ไปไป ไป
งานการก็ไม่ทำนอนทั้งวันนะน้ำก็ไม่อาบด้วยเหมือนกัน
แบบนี้นี่ เจ้าของคือเอือ มระอา จริง ถึงควบ แล้วลานี่ถ้าเป็นเก้งเป็นได้นี่บูดแต่ มัน

แล้วลักษณะเนี่ยอันนี้คือพูดด้วยประสบการณ์คนเคยเลี้ยงแมว

ว่ามันไปทำอะไรแต่พอมันกลับมาแล้วมันกินปุ๊บมัน
นอนอย่างนี้เลยนะมันไม่สนใจใครเลยนะถ้ามันหายไปหลายวัน ก็ไม่รู้ อยู่แล้ว

ทำอะไรมา มันไม่มันไม่หายไปมันก็นอนแบบนี้แมวอะมันนอนแบบนี้
แต่มันนอนแบบหมดแรงอย่างนี้ มันอาจจะมีประสบการณ์ตรง เคยเห็นมันเป็นอย่างนี้

ใครเลี้ยงแมวแล้วมีอาการแบบนี้บ้างไหมค
คุณเคยไหมเคยหมายถึงคุณเคยออกจากบ้านกลับมาแล้วนอน

คุณรู้จักแมวไงนึกว่าคุณเลี้ยงแมว
เวลาออกไปเราก็ทำงานอย่างเดียวตั้งใจทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงาน
แล้วก็เหนื่อยจากที่ทำงานแล้วเรากลับบ้านแล้วนอนเลย